คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่มีผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาออกไปดูสภาพน้ำที่ฝ่ายแล้วก็หายตัวไปตั้งแต่บ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาที่ผ่านมา
ทีนี้ชาวบ้านเขาไปค้นหาไปช่วยกันหาตรงจอกหูหนูเนี่ยไปพยายามหา
ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตักเจาะหูหนูสุดท้ายเนี่ยเจอศพนะ
แต่เขาบอกว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับงูเขียวตัวเขื่องเลยที่มาชูคอด้วย
แล้วก็ตรงนั้นใกล้จุดของคำชโนธด้วย
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูจังหวะวินาทีที่ทางพระเนี่ยนะคะมาสวดทำพิธี
ขอขมาเรียกดวงวิญญาณจังหวะนี้หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณ ผู้ชม โอ้ เนี่ยนะญาติญาติของนาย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
การที่จะให้เจอศพเอาศพลูกเนี่ยไปกลับไปทำพิธี การค้นหาเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าค้นหามาห้าวัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช้รถแบ็คโฮลมาขุดลอกเพราะว่าตรงนี้จากที่
คุณผู้ชมมองไปมันจะมีเป็นจอกหูหนูแล้วมันหนามากเลยค่ะ
ที่ฝ่ายตรงนี้ที่ฝ่ายคึกฤทธิ์หลังคำชโนธเนี่ยนะคะ
เขาต้องล่องเรือออกไปเขาต้องใช้สุนัขดมกลิ่นหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
คือเหมือนกับหามานานแล้วจนมาถึงจอกหูหนูสุดท้ายที่เขาพยายามตักขึ้นมานะ
พอรถแบ็คโฮลกำลังขุดลอกจอกบริเวณขอบสะพานเนี่ย
บุ้งกี่ของรถแบ็คโฮลเนี่ยเอาหัวตักเนี่ยคุณผู้ชม
ตักร่างของในกล้าภัยรัฐขึ้นมาด้วย
ตักเจอศพพอดีนะฮะเพราะจริงแล้วเมื่อวานเนี่ย
ปฏิบัติการค้นหาก็ค่อนข้างจะยากเพราะมีวัชพืชอยู่บนผิวน้ำนี่เยอะ
นะครับก็ต้องเอาวัชพืชออกก่อน
ต้องเกลี่ยต้องกระทุ้งต้องอะไรนะฮะจนกระทั่งเจอแล้วนะคุณนะ
ใช่ค่ะจังหวะนั้นที่เจอศพนะคุณตอนภรรยาเห็นศพเนี่ยแทบจะเป็นลมเลย
ญาติต้องช่วยปฐมพยาบาลภรรยาของนายกล้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยญาติก็มีการรับศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา ครับ
ทีนี้มันมีคลิปบางช่วงที่กู้ภัยเขาไลฟ์การค้นหาไว้
แล้วที่บอกว่ามันมีเรื่องฮือหาเขาบอกว่าเขาเจองูเป็นงูเขียวตัวเขื่องเลยนี่

มาตรงจุดที่ใกล้การค้นหาเลยนะ
ใช่ตรงนั้นเขาปักทูบทำพิธีเอาไว้

เกือบเมตรแล้วมันชูคอเลยนะ
ใช่แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่าเนี่ย

เป็นบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธที่มาช่วยให้พบศพ
เพราะว่าตรงนั้นมันอยู่หลังคำชโนธ
ก็เหมือนกับเป็นการมาส่งศพลูกหลานกลับไป
ทีนี้พอมีเหตุการณ์แบบนี้
คนก็เลยแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะ

ว่าเจ้าพ่อมาช่วยในการค้นหาศพ

ค่ะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่วัดคำชโนธ
มีญาติพี่น้องมาเดินทางมา
ร่วมพิธีชาปนกิจศพของนายกล้า

อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
แล้วบ่ายวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพในกล้า

น้องเขยของนายกล้าเนี่ยบอกว่าเรื่องความเชื่อ
ว่าพ่อปู่แม่ย่าที่ชาวบ้านดุงนับถือ

หลังจากนั้นพระทำพิธีนำดวงทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว

จากฝั่งท้ายฝ่ายน้ำล้นขึ้นมา
ค่ะมันเหมือนกับว่างูตัวนั้นไม่กลัวไม่กลัวคนที่มามุงดูศพเลย

งูมันก็เลื้อยไปที่รถกู้ภัย
แล้วก็หายลงฝ่ายกั้นน้ำไปเลยค่ะคุณผู้ชม

ใช่ ใช่ค่ะ ตัวเล็กหน่อยกับตัวใหญ่หน่อยนะฮะ

เขาบอกโอ้โหก็ชูคอสูงเป็นฟุตเลย
อืมแล้วอย่างที่บอกว่าพองูมันเลื้อยไป
แล้วคนก็เลยอยากรู้เรื่องหมายเลขทะเบียนรถไง
ทะเบียนอะไรทะเบียนผอพึ่งททห้าเจ็ดแปดอุดรธานีนะคะ